ไปดูการทำงานของตำรวจสปอศ.
หรือตำรวจจากศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ
ซึ่งวันนี้เขาไปบุกทลายออฟฟิศของเว็บพนันออนไลน์
คุณผู้ชมเป็นเว็บชื่อดังด้วยนะคะ
ไปเช่าที่พักเปิดเป็นสถานที่ทำการหลายแห่งเลย

ครับ หนูนั่งลงตรงนี้มานั่งลง นั่งลงนั่งลงนั่งลง ข้างบนข้างบน นั่งลงนั่งลง อยู่กี่คน
โอ้โหนี่เป็นวินาทีการปฏิบัติการของตำรวจเลยนะคะ
เอาหมายสารไปค้นนะคะที่บ้านพัก
หลังหนึ่งอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรย่านถนนตลิ่งชันสุพรรณบุรีที่บางกรวยนนทบุรีค่ะ
แล้วก็เนี่ยค่ะก็เจอสภาพนี้ค่ะเครื่องคอมพิวเตอร์เพียบเลย
ควบคุมตัวนายกิติกรกับพวกรวมห้าคนนะคะ
คุณผู้ชมดูตอนที่ตำรวจเขาเข้าไปจับกลุ่มเนี่ย
ยังมีการเปิดคอมยังแชทอยู่กับลูกค้านักพนัน

แล้วก็โดนตำรวจยึดนะคะคอมพิวเตอร์ที่ยึดมาเนี่ยสิบสี่เครื่องมือถือสิบสี่เครื่อง
เครื่องสแกนนิ้วมืออุปกรณ์อินเทอร์เน็ตกล้องวงจรปิด
นี่คือสิ่งที่ตำรวจยึดได้นะคะแล้วก็ ควบคุมตัวห้าคนนะคะ
นี่เป็นการจับกลุ่มณที่ทำการเว็บพนันชื่อดังเลยค่ะ
ที่ตำรวจตามไปแล้วเขาก็พบว่าไม่ใช่เช่าที่นี่ที่เดียวนะคะ
ยังเช่าที่พักอื่นกระจายกันอยู่สิบห้าจุดคุณนัทพงศ์
แล้วปฏิบัติการแบบนี้แถวเมืองทองธานีนะคะ
ก็จับกลุ่มเครือข่ายเพิ่มได้อีกห้าคนไปตรวจค้นสิบหกจุด
จับกลุ่มผู้ต้องหาเครือข่ายเว็บพนันสิบคนเป็นชายห้าหญิง
เหล่านี้เนี่ยเงินหมุนเวียนกว่า สองร้อย ล้านบาทต่อเดือน
แล้วมีลูกค้ากว่า สองแสนราย โอ้โห รายใหญ่เลยอะนะคะ
เราเป็นคนคุมบัญชีเรื่องการโอนเงินอย่างเดียวใช่ไหม ไม่เชิงว่าคุมค่ะ แค่ดูเฉยๆว่ายอดเงินมันเข้ามาเท่าไหร่ อืมแล้วก็แล้วก็คอยจัดจ่ายการลูกค้าเวลาเขาถูกหรือเขาอะไรเงี้ยจัดการอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เอ่อไม่ค่ะมันเป็นระบบ auto แค่ถ้าระบบมีปัญหาลูกค้าฝากไม่เข้าถึงจะทำรายการให้ อืม อืมอืมโอเค วันหนึ่งสอง
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะได้บอกว่าเครือข่ายเว็บพนันเหล่านี้
พยายามหลบเลี่ยงการจับกลุ่มเขาใช้วิธีอย่างนี้ค่ะ
ไปเปิดหลายที่เปิดหลายที่แล้วย้ายสลับไปเรื่อย
วันนี้อยู่ที่นี่วันนี้อยู่อีกที่นึงตามไปก็ไม่เจอ
แต่เนี่ยค่ะก็ถูกจับกลุ่มได้ในที่สุดนะคะ
แล้วก็นอกจากเปิดหลายที่ก็จะใช้ยานพานะหลายคัน
สลับการเดินทางเพื่อไม่ให้เป็นที่สังเกตด้วยค่ะ แต่วันนี้ก็โดนรวบแบบนี้ค่ะ ฮะ เทเลแกรมนะครับเขาก็เขาเป็นการสื่อสารว่าไอ้ตำรวจค้นจุดนี้แล้วจุดอื่นก็ต้องแต่ว่าเราพบ มีการเคลื่อนย้ายผ่านทางรถตู้นะครับเขาก็มีรถตู้ไป ตระเวนรับ
ตั้งเซิร์ฟเวอร์หรือการทำงานข้ามประเทศกันได้นะครับทำให้การยากต่อการที่จะสามารถทลายได้ทุกอย่างนะครับ เราก็พยายาม ติดตามนะครับจับกุมให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็อาศัยเบาะแสจากประชาชนด้วยนะครับ ถ้าเกิดท่านมีเบาะแสอะไรท่านก็ ผ่านแจ้งมาทางระบบแจ้งความออนไลน์ก็ได้นะครับ
สำหรับการจับกลุ่มรายล่าสุดนี้นะคะ
ตำรวจก็ดำเนินคดีฐานร่วมกันจัดให้มีการเล่น
อุบายล่อลวงโฆษณาชักชวนผู้อื่น
เล่นการพนันทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์
แล้วก็ดำเนินคดีเพิ่มเติมความผิดฐานฟอกเงินด้วยค่ะ